เมื่อวานก็รวมตัวกันไปยื่นหนังสือถึงการกีฬาแห่งประเทศไทย
ให้สามารถกลับมาจัดมวยให้ได้เร็วที่สุดคือเดือนมิถุนายนครับ
เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ทุกวงการวงการกีฬาก็ถือว่าได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่ไม่มีรายได้เข้าเลยครับ
โดยนายสรศักดิ์แทร่ตั้งหรือว่าเฮียตีครับ
เจ้าของค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าก็เป็นตัวแทนยื่นหนังสือให้กับนายวิบูลจำปาเงิน
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อเร่งให้ภาครัฐนั้นผ่อนปลนอนุญาตให้จัดการแข่งขันกีฬามวยให้ได้เร็วขึ้น
หลังจากคนในวงการมวยนั้นได้รับความเดือดร้อนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
อันนี้เป็นภาพเก่านะครับสมัยที่ยังจัดให้คนดูดูได้ก่อนโควิดจะระบาด
ข้อเรียกร้องการจัดแข่งขันมวยรายการต่างให้กลับมาเร็วที่สุด
แล้วก็ไม่ต้องรอจนถึงเดือนกรกฎาคมหรือว่าสิงหาคม
ซึ่งหากเป็นไปได้ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน

เพราะมั่นใจว่ามาตรการในการป้องกันของสนามมวย
ที่ดูแล้วน่าจะทั่วถึงแล้วก็ดูแลดีขึ้น
จากกลุ่มคนที่เข้าสนามมวยก็มักจะเป็นกลุ่มเดิม

พร้อมเสนอให้มีการยื่นใบตรวจโควิดทุกสิบห้าวัน

ก็จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของคนในวงการมวยได้อย่างแน่นอนครับ
เราเดือดร้อนนะให้ช่วยดูแลพวกผมหน่อยนึง
เพราะหนึ่งผมต้องการ มีอาชีพผมต้องการทำงานกัน
เพราะว่าถ้าผมไม่ทำงานครอบครัวเดือดร้อนครับ
ไหนจะลูกไหนจะพ่อไหนจะแม่ไหนจะทีมงาน นะครับ
ก็คนในวงการมวยประมาณ สองสาม แสนคนที่เขาเดือดร้อนนะครับ
ก็ยังมีการเสนอให้กรกฐนั้นเร่งในการพัฒนาวงการมวยไทย
ด้วยการหาทำเลสนามมวยแห่งใหม่ด้วยครับ

จุดนี้ก็จะสร้างรายได้อย่างมากให้กับวงการมวย

อย่างลุมพินีทำเลอาจจะไม่สามารถดึงดูดแฟนมวยได้ค่ะ
เวทีมวยราชดำเนินก็มีการเก็บค่าเช่าที่แพง
เป็นปัญหาให้กับโปรโมเตอร์เป็นอย่างมาก
ทั้งหมดนี้ครับหากทางสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย
จะนำข้อร้องเรียนเสนอบอร์ดกรกฐ.
ก็คงจะมีการพิจารณาอีกทีนะครับ
ซึ่งต้องเสนอรัฐบาลต่อไปครับ